คุณไผ่ลิกเนี่ยสสกำแพงเพชร
ที่เป็นพี่ชายคนสนิทของคุณดิวอรุสรา
ดาราสาวชื่อดังที่ออกมาเปิดเผยเรื่องมาเกาะ
แปดแปดแปดเนี่ย เมื่อวานนี้ออกมาโพสต์ ดักคอไว้ก่อน อืม ค่ะ
บอกเดี๋ยวจะดูมาตรฐานของตมไทย
อันนี้มีหมายจับนะ มีหมายจับค่ะ
คือไม่ใช่ว่าจะมามอบตัวอะไรคือคุณต้องทำตามมาตรฐาน

แล้วก็ลาออกไปพบพนักงานสอบสวนก่อนหน้านี้แล้ว

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตท่านจำได้อยู่แล้วตามข่าวกันมาหลายวัน
ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมบอกไอ้พนันออนไลน์ในไทยเนี่ย
มันคือไอ้พวกตระกูลเบ็ดเบ็ดเบ็ดเบ็ดทั้งหลายอะ มีสารวัตรสัว อ่าแล้วมีนายพลจอจาน ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ อืม แต่ตัวหลักเลยเนี่ยคือสารวัตรสัว สารวัตรสัวเป็นต่อกรุ๊ป
ธุรกิจในตระกูลเป็นต่อกรุ๊ปเนี่ยเขาไปไล่ตรวจสอบกัน
มูลนิธงมูลนิธิต่างเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนอะไรทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ และนี่คือภาพล่าสุดของสารวัตรสัวนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ หรือว่าพันตำรวจโทวัศวรรษ สารวัตรสัวนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ทางพบตรเองเนี่ยก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วด้วย
ในระหว่างที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ ให้ข้อมูลเกี่ยวเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
ซึ่งสารวัตรสัวเนี่ยได้โพสต์นี่ฮะ อินสตาแกรมส่วนตัว
เป็นภาพที่บอกว่าอยู่ที่ตุรกีนะฮะ
ใช่ค่ะเช็คอินที่แคปปาโดเกียที่ตุรกีที่คนก็ชอบไปขึ้นบอลลูนกันชมวิว
ไม่ได้อยู่ในไทยแล้วล่ะนี่เห็นไหมอยู่ตุรกีนะครับ

ถ่ายภาพกับรถเปิดประทุนสีน้ำตาลพร้อมกับแคปชั่นข้อความบอกขอบคุณมาก
สำหรับการทำตลาดให้ฟรี

ใช่เขาบอกว่าความสุขที่ยั่งยืนคือรายรับที่ยั่งยืน
อือหือ คือนั่นเท่ากับว่าตอนเนี้ยคุณชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉออกมาบอกเรื่องสารวัตรสัวเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
แต่ถ้าสารวัตรสัวโพสต์อย่างนี้นั่นหมายความว่าไอ้เว็บพนันออนไลน์ในตระกูลอะไรเบ็ดเบ็ดเบ็ดทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันปิดหรือยัง ของเขาเนี่ยเออ

ถ้าเขาพูดใช้คำว่าขอบคุณที่ช่วยโฆษณาให้แบบฟรีแปลว่ามันยังดำเนินการอยู่หรือเปล่า

เพราะเราก็ไม่เคยไปไอ้เว็บพวกนี้เราก็ไม่รู้เขาไปเข้าไปช่องทางไหนอะไรยังไง
หรือแม้แต่ไอ้เว็บพนันออนไลน์ตระกูลมาเก้าแปดแปดแปดมันยังมีอยู่ไหม
หรือก่อนหน้านี้อ้ำกับแยมใช่ไหม
ดาราสาวชื่อดังกับสามีเนี่ยที่ถูกจับตอนนี้อยู่ในเรือนจำเนี่ย
มันยังเปิดกันอยู่หรือเปล่าหรือมีใครทำต่อหรือเปล่า
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่สารวัตรสัวโพสต์เอาไว้นะฮะพอ

ผลเอกประยุทธ์บอกว่า ใครพูดอะไรก็ได้นะจะถูกจะผิดเนี่ยสุดท้ายแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสินไม่นานความจริงจะปรากฏ

พ่วงไปถึงนายพลจอจานที่เป็นบอสใหญ่ตามที่มีการกล่าวหาพาดพิงกันหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับให้ตรวจสอบให้เสร็จสิ้นภายในสิบห้าวันถ้าพบว่าใครผิดให้ดำเนินคดีทันที
คุณชูวิทย์วันนี้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าที่มีคนอ้างว่านายพลจอจานเนี่ยได้คุยส่วนตัวกับคุณชูวิทย์ขอยืนยันว่าไม่จริงนะฮะไม่เคยคุยกันเลยไม่รู้จักส่วนตัวด้วย
นะ นะครับ ขณะที่
ผมไม่เคยคุย ไม่เคยคุย ไม่เคยพูดอะผมจะรู้เหรอ
ไม่มี ไม่มี

มีการต่อสายไปมีการไปพบผบนะครับ
วันนี้คุณชูวิทย์ยังเปิดเผยเพิ่มเติมนะฮะ
บอกนี่นอกจากนายพลจอจานแล้วมีดาบสอนอีกนะ

ดาบสอนนี่เป็นหน้าเสือในการทำธุรกิจให้
ดาบสอนมีชีวิตหรูหราร่ำรวย
รถตู้สามคันรีสอร์ทอีกหลายแห่ง
ส่วนที่มีข่าวพาดพิงว่าเอ้าลูกชายคุณชูวิทย์ก็มีหุ้นส่วนทำธุรกิจสีเทากับสารวัตรสัวหรือเปล่า
คุณชูวิทย์ขอยืนยันว่าไม่จริงเลยนะฮะ
หากใครในครอบครัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาของสารวัตรสัวเนี่ย

นี่คุณชูวิทย์บอกกล้าท้ากล้าแช่งกันแบบนี้เลย
นี่ฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ

สารวัตรสัวกับเบนส์เดมอน

ที่ถูกเปิดเผยเปิดโปรงณขณะนี้เนี่ย